การประชุมหาทางออกกันนะครับสำหรับการแข่งขันในช่วงปีหน้าแล้วก็คงจะมองไปถึงอนาคตด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันในสมัยต่อๆไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสร้างปัญหาในการวางแผนก็ต้องมีการแก้ไขกัน แบบ คุยกันให้ละเอียดมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับการประชุมในช่วงของออนไลน์เนี่ยนะครับมีอย่างต่อเนื่องซึ่งการประชุมมนตรีซีเกมนะครับครั้งล่าสุดเมื่อวานเนี่ยนะครับมีมติให้ไทยเป็นเจ้าภาพ

โลกนะครับกับทางอาเดโดโมราเอสแน่นอนครับก็ติดตามรายละเอียดได้นะครับ
แข่งขันทั้งหมดเพิ่มเติมในข่าวกีฬาแล้วก็เว็บไซต์ของไทยรัฐนะครับ
ปิดท้ายที่ผลการแข่งขันจักรยานทางไกล สตรีนานาชาตินะครับ
ก็แข่งขันในเส้นทางจอดสงขลาเมื่อวานนี้เป็นสเตจที่สาม
เตจสุดท้ายครับ แชมป์ก็ตกเป็นของร้อยโทหญิงจุธาทิพย์มณีพันธ์
ปั่นทีมชาติไทยทำเวลาไปสองชั่วโมงสี่สิบนาทีสิบห้าวินาที
ส่วนรางวัลชนะเลิศผู้นำเวลารวมสามสเตจนะครับก็คือสิบตรีหญิง
ชนิพรปัตยะนะครับนักปั่นทีมไทยแลนด์วีเบนไซคลิ่ง
เวลารวมหกชั่วโมงสามสิบหกนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที
ก็ได้รับเสื้อเหลืองนะครับพร้อมกับถ้วยพระราชทานด้วย
ส่วนพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยบอกว่า
สหพันธ์จักรยานส่งหนังสือชื่นชมสมาคมไทยว่าเป็นประเทศเดียวในทวีปเอเชีย
จัดการแข่งขันภายใต้สถานการณ์โควิดแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับ